คุณผู้ชมครับปรทเริ่มทำธุรกิจเรื่องของร้านกาแฟ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ มี หนึ่งพันห้าร้อย สาขาในการบริหารเอง
ทั้งแบบในปั๊มแล้วก็นอกปั๊ม
แต่ปัจจุบันนั้นมีการพัฒนาขึ้นมา
เป็นศูนย์ธุรกิจคาเฟ่อเมซอนในการฝึกบาริสต้า
แล้วก็จะมีการทำโรงคั่วกาแฟเป็นของตนเองด้วย
ติดตามจากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
ชงกาแฟแบบศูนยากาศหรือไซฟอนคอฟฟี่
เป็นหนึ่งในศาสตร์และศิลป์ของการชงกาแฟ
ที่บาริสต้าในคาเฟ่อเมซอน
จะต้องผ่านการเรียนรู้และฝึกอบรม
ในศูนย์ธุรกิจคาเฟ่อเมซอนหรือไอกา

โดยคาดว่าจะเป็นรูปแบบ Flow Bar ที่จะใช้ในธุรกิจกาแฟในอนาคตค่ะ
บาริสต้าที่นี่ยังต้องเรียนรู้ทุกพื้นฐานการชงกาแฟทุกรูปแบบ
รวมถึงกระบวนการการคั่วและระดับการคั่วทั้งเจ็ดระดับ
โดยทั้งจะมีอาราบิก้าและโรบัสต้าผสมกันเพื่อให้ได้มาตรฐาน
และยังเป็นโรงงานผลิตกาแฟของคาเฟ่อเมซอน
ที่มีกำลังการผลิต สองพันเจ็ดร้อย ตันต่อปี
ป้อนสู่ หนึ่งพันห้าร้อย สาขาทั่วประเทศ
และจะเพิ่มเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย สาขาในปีนี้ค่ะ
ซึ่งโรงคั่วกาแฟเนี่ยมีกำลังการคั่ว วันนี้ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ตันต่อปีนะครับ
เพียงพอที่จะรองรับการผลิตกาแฟประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบล้านแก้วต่อปีนะครับ
ปีที่แล้วเราขาย หนึ่งร้อยแปด ล้านแก้วนะครับ
ปีนี้ก็ตั้งเป้าว่าจะขึ้นไปถึงประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านแก้วนะครับ
ในขั้นตอนต่อไปถ้าเราสามารถจะประสบความสำเร็จ
การขยายไปในภูมิภาคและอาจจะไปภูมิภาคอื่นด้วยเนี่ยนะครับ
ก็คงจะมีการพิจารณาถึงการขยายกำลังผลิตของการคั่วกาแฟนะครับ
ปตทวางแผนรับซื้อเมล็ดกาแฟจากเกษตรกรในพื้นที่ปลูก
และตั้งเป้าจะรับซื้อให้ได้ร้อยละสิบของปริมาณเมล็ดกาแฟ
ที่ปตทต้องการทั้งหมดภายใน สอง ปี
ซึ่งเป็นการพัฒนาคุณภาพสินค้าและบริการ
จากตลาดรวมที่มีมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ธุรกิจคาเฟ่อเมซอนนะคะถือว่ามีสัดส่วนรายได้ในกลุ่มธุรกิจนอนออย
ของปตทถึงร้อยละห้าสิบค่ะและหลังจากนี้นะคะ
ก็จะมีการขยายสาขาไปยังต่างประเทศเพิ่มเติมด้วย
หลังจากที่ขยายไปแล้ว ยี่สิบแปด สาขานะคะ ในลาวและกัมพูชาค่ะ
ปัจจุบันมีทั้งหมด ยี่สิบแปด สาขาในสปป.ลาว สิบสี่ สาขา และกัมพูชา สิบสี่ สาขา
ในรูปแบบของแฟรนไชส์ค่ะ และกำลังทดลองตลาดในเมียนมา
และเล็งฟิลิปปินส์เอาไว้ โดยกำลังศึกษาเรื่องกฎหมาย
แล้วก็จะมี Product อื่นๆตามไปนะครับน้ำมันเครื่อง น้ำมันสำเร็จรูปครับ
แผนเสริมแกร่งในธุรกิจ non-oil ของปตทยังรวมถึง budget hotel หรือโรงแรมราคาถูก
วางแผน ห้า ปีจะเปิดให้ได้ ห้าสิบ แห่ง ซึ่งมองว่าไม่กระทบตลาดโดยรวม
และยังทำให้ธุรกิจครบวงจรมากยิ่งขึ้น
ที่มีทั้งหมด หกสิบเจ็ด หลักสูตรการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาธุรกิจตั้งแต่พนักงาน
เครือข่ายธุรกิจเพื่อสู้ในเวทีสากล
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน